รักน่ะรักภูกะลายคนมายังไงคู่นี้จะพิมพี่โภคอร์ดรุ้นอยู่น่ะข้ามสะก่อนน่ารักที่เดียวนะคะหลายคนยังวงว่าคู่นี้ไปไหนมาไง
กับช็อตพี่ตินาเนี่ยเขาจุ๊บแก้มพี่ออยบนเวทีคุณผู้ชม
นี่ช็อตนี้เลยหลายคนเนี่ยฟินมากเลยนะคะ
เมื่อตินาเนี่ยรู้ว่าพี่ออยแอบปลื้มไงก็เลยไปเลยจัดไปให้เลยหนึ่งจุ๊บ
ดิฉันว่าคนฟินสุดคือใครรู้ไหมพี่มอสล็อกเพื่อนขนาดนั้นสะใจสุดเลย เออ
นะคะและล่าสุดพี่ตินาค่ะก็เสริมความจิ้นให้ เอฟ ซี ได้ฟินกันต่อเลยนะ
ไหนก็เชียร์กันอยู่แล้วก็เชิญมาร่วมงานกันเลยค่ะ

ขอบอกเลยว่านี่ช็อตถ่ายรูปบนเวทีคุณผู้ชมค่ะสังเกตดีมันมีความมุ้งมิ้ง

ใช่ยิ่งดูยิ่งฟินคุณผู้ชมค่ะ

เราก็ เขาก็น่ารักอะเนาะ

เอ๊ะ มีคนบอกว่าเอ๊ะออยพูดถึงตินาบนเวทีหลายรอบ
ชาวบ้านบอกพูดมากก็จัดให้เลยละกัน

อยากไปมากเลยครับอยากไปมากแล้วแต่ว่า

คือพี่ออยเนี่ยปกติเขาเป็นลุคแบบว่านุ่มนิ่ม
แล้วก็แบบไม่ค่อยพูดเป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างนี้
เวลาเจอจุ๊บเข้าไปมันมีในสคริปต์ไง

ใช่ลิปออยแล้วนะตอนนี้จะเป็นแบบว่า ออยออยออยติอะไรอย่างเงี้ย ลิตินา